เป็นเรื่องของความปวดใจหนักอกหนักใจ

แพ้เขาลืมไปแล้วมันทวงคืนไม่ได้ค่ะ

เห็นข่าวคราวของอาร์ตพระสุทธิ์เนี่ยแหละเขาแชร์กันออกไปนะคะ
เกิดเรื่องเกิดราวว่าเงินเนี่ยยืมไปแล้วก็ไม่ได้คืนด้วย
มีเรื่องมีราวกันขึ้นมาเป็นข่าวคลึกโครมกันเลยค่ะ
เมื่อดารานุ่มอาร์ตพระสุทธิ์เนี่ยฉุนขาดที่อดีตหุ้นส่วนเนี่ย
โกงเงินไปหลายล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
บอกว่าทวงเท่าไหร่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะได้คืนเลย
ก็เลยบุกไปหาถึงงานแต่งน้องสาวคู่กรณี
กำลังจะรดน้ำสังกันงานนี้สั่งก่อนเลย

ยืนยันค่ะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะไปกระทืบอะไรอย่างที่พาดหัวข่าวกันมาก่อนหน้านี้นะคะ

แล้วก็ยืนยันด้วยว่าจะลุยต่อค่ะ
เพราะว่าคู่กรณีเนี่ยยังลอยนวล
ใช้ชีวิตเสพสุขอยู่เลยเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
แต่ว่าจะมีวิธีการพระเด็จศึกครั้งนี้จะได้เงินคืนมายังไง
แล้วทำไมถึงกลายเป็นเรื่องร้อนได้ขนาดนี้นะคะ
ไปฟังทั้งหมดจากนักแสดงหนุ่มอาร์ตพระสุทธิ์กันเลยค่ะ
ไม่ได้จะไปกระทืบ คือไฟไฟ ไฟ
เนินคดีตามกฎหมายไม่ได้ไปบุกครับไปดีๆแต่งตัวสุ

เขารับรู้เกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องนี้
เขามาทำความเดือดร้อนให้คนเยอะขนาดนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง เขา ไม่คุยครับ

แต่ด้วยความว่าเอองานเขาเป็นงานแต่งงาน
คนอาจจะเยอะหน่อยก็อาจจะตกออกตกใจกันได้นะคะ

ก็ขอให้ทุกฝ่ายนะคะเคลียร์กันจบลงตัวอย่างสวยงามแล้วกันนะคะ